สวัสดี สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ

แล้วทำไมเธอต้องทำเสียงต่ำขนาดนั้นด้วย

เออมีภาพอยู่ที่คุณแม่เปิดก้นเลยนะ

เมียเธอไปทำสิ่งเก็บพวกไขมันทั้งหลาย

ก็ไม่ได้ดูเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้วิธีการแบบยิงสลา

ไปเรื่องแรกก่อนนะฮะกรณีอื้อเฉานะครับค่ะ
คลิป ต่อยกันตบกันของหญิงสาวเสื้อขาวคนหนึ่งอายุประมาณสักสิบหก สิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง
ไปถูกรุ่นพี่นะฮะไปฝากลูกเอาไว้ตัวใหญ่เบลอเทอร์เลย
มีไหมนี่ไง นี่นะฮะตบแบบโอ้โหแล้วก็เหมือนกับลักษณะเหมือน
คนตัวใหญ่คนนี้เหมือนลักษณะเหมือนจะเหมือนจะแปลงร่าง
คือนางโกรธนางโกรธจัดฟังเสียงดูหน่อย
เติมตังค์ไงแล้วก็พากลับ

เนี่ยนะครับ
คือเหตุดังกล่าวเนี่ยไปเกิดขึ้นที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
โดยภาพเนี่ยเผยให้เห็นนะฮะนาทีที่สาววัยรุ่นเนี่ยก่อเหตุ
ตะโกนแสดงความไม่พอใจนะครับ
ที่นำลูกสาวของตนเองนั้นไปเติมโทรศัพท์มือถือ
ทำให้กลับบ้านดึกนะฮะก่อนที่เพื่อนหญิงเนี่ยนะฮะก็จะเข้ามาแล้วก็ตะลุมบอล
ตบตีหญิงสาวเสื้อขาววัยสิบหกปีคนนี้เนี่ยนะครับ
ก็เรียกว่ารู้สึกไม่ดีเลยนะฮะ

ไปที่นางเอเป็นแม่ของสาวเสื้อขาวคนนี้ที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
เธอก็เปิดเผยนะฮะว่าเรื่องนี้เนี่ย
เนื่องมาจากเมื่อประมาณสักสองเดือนที่ผ่านมา
สาวรุ่นพี่ของลูกสาวนะครับอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปี

เนี่ยนะครับได้นำลูกสาวของเธอเนี่ย
ประมาณหนึ่งขวบไปฝากเลี้ยงอยู่หลายวัน
หลังจากนั้นสาวรุ่นพี่นะฮะได้นำลูกสาวกลับคืน
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมารุ่นพี่คนดังกล่าวนะฮะ

พร้อมกับพาพักพวกไปรุมทำร้ายร่างกายตามที่ปรากฏในคลิปนะครับ

ว่าเรื่องแค่นี้เป็นต้นเหตุของการรุมทำร้าย
หรือเพราะมีเรื่องอื่นเป็นต้นเหตุอีก

ทำให้ตัวเองซึ่งเป็นแม่รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก
เพราะคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องพากันไปรุมทำร้ายลูกสาวของเธอด้วย

ทั้งนี้นะครับตนเองทำธุระอยู่ที่ต่างจังหวัด
แล้วก็ได้เห็นคลิปดังกล่าวแล้วรู้สึกสลดใจเป็นอย่างมาก

ตนเองจะเดินทางไปแจ้งความที่สพบัวใหญ่
เพื่อเอาผิดกับคนที่ทำร้ายร่างกายลูกสาวของเธอครับ

ทางด้านตำรวจของสภบัวใหญ่เขาบอกว่ายังไม่มีใครเข้าไปแจ้งความเลยตอนนี้
ก็มีแต่ภาพนี้ที่มาเผยแพร่ใน แต่เขาเห็นแล้ว
ตำรวจ บอกตำรวจเห็นแล้วแล้วเดี๋ยวจะเรียกมาพูดคุยซะหน่อยว่า โซ เชียล

เนี่ยนะครับ ดูมันเหตุเหตุผลไม่เห็นเห็น
คือก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้เรื่องมันยังสับสน
เดี๋ยวต้องรอฝ่ายของน้องผู้หญิงคนนี้เขาออกมาพูดก่อน
คือรู้แต่ว่าน้องผู้หญิงคนนี้ที่โดน

ใช่คือเพื่อนเขาเนี่ยล่อให้เหมือนกับพาพามา

แล้วพอมาถึงเสร็จก็โดนโดนโดนยายขายักษ์คนนี้
อารวาสแล้วก็ถีบอย่างนี้ตบอย่างนี้
แล้วก็อ้างว่าเธอเนี่ยเอาลูกของเธอ
ลูกสาวของเธอไปวัยขวบกว่าเนี่ยนะฮะ

แบบเอาไปเติมเนี่ยบัตรโทรศัพท์
เอาเงินเด็กเหรอ ไม่เกี่ยว ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เอาไปเอาตัวไปเที่ยว ก็คือเหมือนกับฝากเขาเลี้ยง
แล้วตัวเด็กผู้หญิงคนนี้เขาอยากจะออกไปเติมเงิน
เขาก็เอาเด็กไปด้วยเขาไม่อยากจะทิ้งเอาไว้
อะไรอย่างเงี้ย เออแล้วคือรู้สึกว่ายายคนนี้จะไม่พอใจ คนนี้ก็โกรธ
เพราะว่าเด็กพอไปเจอเขาก็ภาวะ อะไรอย่างนั้น
มันเลยมีเรื่องของผู้ชายด้วยนะ

เรื่องที่ว่าน้องคนที่ถูกถีบเนี่ย
เหมือนแบบมีเพื่อนคนนึงแล้วเพื่อนเนี่ยก็
เหมือนแบบไปรู้จักกับผู้ชายคนนึงซึ่ง
ซึ่งเป็นแฟนกับคนนี้กับขาใหญ่คนนี้
หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเรื่องมันสับสนอะ
แต่ที่แน่มันมีคนอื่นมาลุมตบลุมตีน้องเขาด้วย
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวไปตบตีเขา ทำไม ซึ่งเป็น ฝั่งตรงข้ามกับหญิงมอเตอร์ไซค์คนที่รับเลี้ยงเด็ก เนี่ยคนนี้มาคนเดียวเดี่ยว เออ คนที่ขี่ มอเตอร์ไซค์ โดนล่อมากับเพื่อน อ่า ใช่แต่ว่าเนื้อ ข่าวนี้มันยังไม่ละเอียด มันมี ละเอียดกว่านี้อ่า โดนล่อโดนล่อ ออกมา โดนเดี่ยวๆเลยโดนลุม งั้นเดี๋ยวก็ว่ากันต่อไป ดิฉันจะรอ อ๋อนี่ต้องถามเขาพี่ พี่อยากรู้ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวไลน์มาบอกที อืมไม่เอาช่างมัน ไป
อีกเรื่องหนึ่งสิเรื่องคุณแอดคาราบาวนะฮะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางเมื่อนายยืนยงโอภากุลหรือว่าพี่แอดคาราบาวของเราเนี่ยนะฮะก็พร้อมลูกวงเลยเดินทางไปทำการแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดเพชรบูรณ์ระหว่างที่พี่เขาทำการแสดงนั้น
ก่อนที่เล่นดนตรีในช่วงหนึ่งพี่แอดก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์
เกี่ยวกับเรื่องกัญชาก็ค่อนข้างจะดุเดือดตั้งแต่ประเด็นฟรีกัญชา
ไปจนถึงการทำงานของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาหรือการจัดการปัญหา
พร้อมกับฝากไปถึงกระทรวง สาธารณสุขด้วยว่า ควรอนุมัติปลด ปล่อยกัญชา ได้แล้วอย่าปิด กั้งอะฟังแต่ ปรากฏ ว่าวัน นี้วันเวลาเปลี่ยนไปแล้วความรับรู้เรื่องกัญชาในหมู่มหาชน ชาวโลกและชาวไทยปัจจุบันนี้รู้ดีว่ากัญชาเป็นยา ไม่ใช่เป็นยาเสพติด อ่ามี มีเสียง
ยานะครับเป็นยารักษาโรค รักษาโรคที่หมอรักษาไม่ได้แล้ว เวลาเราไปทำเป็นมะเร็งไปทำฉายแสง
ทำคีโมเข็มละแสนกว่าบาทแสนสองนะครับ ทำสิบกว่าเข็มหมดไปล้านกว่าไม่หาย
แล้วหมอก็บอกผมทำคุณเต็มที่แล้วนะ
เออกลับไปนอนรอความตายที่บ้านไป
มันก็ต้องกัญชาก่อนแล้วใช่ไหม

แล้วพี่ก็ยังไปพูดถึงอดีตนักมวยแชมป์โลกลายหนึ่ง

นอกจากนี้ก็กล่าวถึงนักมวยชื่อดังที่พี่เขาบอกว่า
เห็นกับตาว่านักมวยรายนี้ไปแอบพีคกัญชาในห้องน้ำก่อนจะขึ้นชก
เพราะไม่งั้นจะต่อยมวยไม่ได้ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีนักดนตรีนักกีฬาก่อพี
ทุกวันนี้ผมได้กัญชามาจากตำรวจ

ก่อนจะทิ้งท้ายทำนองว่ากัญชายังมีความสำคัญอยู่

ถ้ามึงเผากัญชายี่สิบสองตันนะมึงเจอกูแน่นอน

เมื่อสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของพี่แอดก็เปิดเผยว่า
ช่วงหลังน้าแอดจะพูดถึงเรื่องกัญชาทุกครั้งที่ขึ้นเวทีคอนเสิร์ต
เพราะอยากจะสนับสนุนให้เอากัญชาเป็นยารักษาโรค

และอยากจะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อให้มันเป็นพลังขับเคลื่อน

ซึ่งเป็นที่มาที่น้าแอดพูดถึงอยู่บ่อย

เปิดถึงรายการชื่อดังรายการหนึ่งรายการคุณ

จริงแล้วไม่ได้เจาะจงด่าว่ากระทรวงสาธารณสุขใด

แต่ว่าพุ่งเป้าโจมตีไปยังกลุ่มคนบางกลุ่มที่

นี้ตนยอมรับว่าได้ใช้น้ำมันกัญชามาหยอดใต้ลิ้นจริง
เพราะว่าแก้อาการนอนไม่หลับที่ตนประสบอยู่

ผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นก็น้อยมากหรือไม่เกิดผลกระทบเลย

ซึ่งต้องออกแรงเขาบอกว่าถ้าสูบแล้วก็จะชกไม่ได้
ที่เราไปมองว่ามันเป็นยาเสพติดแล้วเสพเข้าไปต้องเมา

บางทีก็ไปไถเข้ามาบ้างเพิ่มทำน้ำมันกัญชา

อย่างในวงเขาก็ใช้กัญชาหยอดใต้ลิ้น

ใช้ผมก็บอกว่าใช้เรามายอมรับความจริงกันดีกว่า

มันไม่ได้ สูบ ใช่ไหม นะฮะ ไม่ใช่ สูบใบมัน

มันเกินอย่างนี้เข้าโรงพยาบาลกันไปหลายรายแล้วนะ

ดูดทั้งซีลิงใช่ไหมดูดก็หยอดหมดเลยสิบห้าหยด

ขวดคุณแม่ ก็ช็อกสิคะ อุ้ยนี่มี
คนทำอย่างนั้นแล้วนี่ร้องเพลงทั้งคืนเหรอ

มี แต่อันนี้ช็อกนะในข่าวนี้คือช็อกนะ

ถ้าเป็นยารักษาโรคก็ต้องมีหมอกำหนดให้สิ
ถูกป่ะต้องให้หมอสั่ง

แต่ประเทศเรามันไม่มีหมอ นี่แหละฟังมดดำมาก
เริ่มรู้แล้วเริ่มจะสกัดเป็นแล้ว อืม

เรื่องเบา วันนี้ เร่งนะคุณเนี่ย

เรื่องเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะที่จังหวัดชนบุรีนี่แหละ

จากนางหนึ่งชื่อเอาเอานามสมมุตินะชื่อว่าสมวาทอายุนางก็เจ็ดสิบสี่ ไอ้ไม่ใช่สี่ สิบเจ็ด เดิน เข้ามานี่ นางสมวาทโดนนี่ฟาดมาหน้า เละ เลย สมมุติสลูใช่ เดี๋ยวถ้าเป็น คนนี้ไม่ ต้องสมมุติแล้ว พี่ โอ้ตาย แล้ว
เอานั่นแผลเหรอ ใช่นั่นคือโดนชกมาตาบวมหน้าผากแตกเลยถึงขนาดนั้นเลย
แต่มาในสภาพที่ เมามาก นะคะ บอกเลยว่า ฉันมีผัวชื่อว่านายดอน

เขาบอกว่าในดอนเนี่ยทำร้ายร่างกายนะ
คือผัวนางเนี่ยชกไปที่เบ้าตาถึงสองครั้ง
ทำให้รอบดวงตาตรงบริเวณโหนกคิ้วเนี่ยแตกกันเลยทีเดียว
แล้วก็เป็นแผลลึกมากทางด้านซ้ายนะคะ
ด้วยความเมาเนี่ยนางสมวาดเนี่ยไม่ยอมไปหาหมอ
ทำยังไงก็ไม่ยอมตำรวจก็บอกว่าไปหาหมอก่อน
ไม่ไปไม่รู้จะทำยังไงตำรวจก็เลยบอกว่าเอางี้ละกัน
ถ้าไปหาหมอจะให้ให้เหล้าคุณหนึ่งขวด

เอ้ยเอางั้นก็โอเคนางก็เลยไปก็ไปหาหมอ
จริง นางนี่ไงถึงจะขึ้นรถไปเนี่ยร่วมกตัญญูอะไรนี่แหละ
มูลที่อะไรเนี่ยก็ไปหาหมอไปทำแผลเสร็จเรียบร้อย
แล้วจึงมาแจ้งความนางก็กลับมานางบอกอย่างนี้ว่ายังเมาอยู่นะ
ปกติเนี่ยทำงานรับจ้างอยู่ในสวนตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เลย

พอเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็เป็นวันพักผ่อนก็เลยชวนผัวดิ้งหน่อยดิ้ง
ดิ้งเหล้าขาวหน่อยหมดไปสองขวดก็เหนาะคนละขวดว่างั้น
ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไร โยโย่นะไอ้ผัวก็ชกฉันก็ไปที่กกหู อันนี้ก่อน
เบ้าตาแตกเลยสองข้างนี่บอกอ้าว ฉันแค้นมันมากมันบอกอย่างเงี้ย
ฉันแค้นมันมากเลยมาแจ้งความไอ้ผัวแต่ฉันชอบมีผัวเด็ก

ฉันอายุสี่สิบเจ็ดผัวสี่สิบเอ็ด เจออยู่กินกันมาเจ็ดปี
แค่นี้แหละผัวเลยชกเลยเรื่องของเรื่อง

เรามีสติสัมปชัญญะตลอด จบไหม

ไม่ได้ที่จำได้อยู่ที่เหล้าขาวสองขวดนั่นแหละ

เอ้าพักพักช่วงหน้านะฮะ
ชาวเชียงใหม่ฮือฮาเมฆก่อตัวคล้ายพระพุทธรูป

ไปดูปรากฏการณ์เมฆค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เป็นเมฆที่เกาะตัวเหมือนคล้ายพระพุทธรูป
อยู่ที่เชียงใหม่นู่นเหนือฟ้าดอยสุเทพเลย

ผู้ที่ขับรถขี่สัญจรไปมา

ภาพก้อนเมฆดังกล่าวนะฮะก็แชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดียที่เชียงใหม่
ก่อนจะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์กันไปต่างนานา

ก่อให้เห็นเป็นก้อนเมฆรูปแบบนี้
ทีนี้บางคนบอกว่าน่าจะเป็นสัญญาณของปฏิหาร
เพราะว่าจุดที่ก้อนเมฆคล้ายองค์พระพุทธรูปปรากฏอยู่นั้น

อยู่ในระนาบที่ไม่ต่างจากวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารเลย

โดยชาวเชียงใหม่เชื่อว่าเป็นบารมีองค์พระบรมธาตุดอยสุเทพ
อันนี้เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลค่ะ

เป็นดิฉันก็ยกมือไหว้อะถ้าเจอ

ภาวะกันทั้งอำเภอคุ้งน้ำ
บอกลูกจราเข้เนี่ยโผล่ในคลอง
ชาวบ้านตกใจบอกเอ๊ะนี่มันลูกแล้วแม่อยู่ไหน
นี่ดู นี่ดูลูก ลูกแน่นะ อุ้ย

ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าที่ศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยอบตบางโปรง
ที่ตำบลบางโปรงนะฮะอำเภอเมืองสมุทรปลาการ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้มีการเปิดเผยนะครับว่าลูกจระเข้ขนาดลำตัวยาวประมาณ สิบสอง นิ้ว
ที่ชาวบ้านก็จับมานะฮะเมื่อช่วงเย็นของวันที่
ขณะนี้เนี่ยนะฮะชาวบ้านเนี่ยออกหาปลาในคลองบางโปรง
แล้วก็ยังมีข่าวนะครับว่าในคลองนั้นมีชาวบ้านจับลูกจราเข้ตัวเท่ากันได้อีกสองตัวด้วย
ในคลองบางฝ้ายนะฮะที่เชื่อมต่อกับบางโปรง
ทางด้านนายพงวันสุโภคา
สุโภคาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบตเนี่ยแหละฮะที่บ้านบางโปรงเนี่ยนะครับเปิดเผยบอกว่า
หลังจากที่เจ้าหน้าที่นะครับได้รับลูกจราเข้จากชาวบ้าน
ตนเนี่ยก็ได้สั่งการนะฮะให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยออกประชาสัมพันธ์ชาวบ้านที่อยู่
ริมคลองบางโปรงนะครับว่าหากพบ แม่หรือว่าลูกจราเข้
ห้ามเข้าไปจับเองเด็ดขาดเพราะมันอาจจะเกิดอันตรายได้
เพราะลูกจราเข้นั้นยังมีขนาดเล็ก
อาจจะมีแม่จราเข้คอยเฝ้าดูอยู่ใกล้ก็ได้นะครับ
นอกจากนี้นะครับอบตยังได้มีการประสานไปยังผู้เชี่ยวชาญเตรียมวางแผน
ออกตามหาแม่จราเข้แล้วด้วย

นะครับนั่นก็คืออาจจะเป็นจราเข้ที่ชาวบ้านนั้นซื้อมาเลี้ยง
แล้วก็หลุดลงมาที่แหล่งน้ำธรรมชาติ
หรืออาจจะมีแม่จราเข้ที่ลูกอ่อนอาศัยอยู่ในคลองจริง
ซึ่งเท่าที่ผ่านมานะฮะก็ยังไม่เคยพบจราเข้ในแหล่งน้ำธรรมชาติในพื้นที่นี้มาก่อนนะครับ
จราเข้ตัวนี้ถือว่าเป็นจราเข้ตัวแรกที่ชาวบ้านพบในพื้นที่บางโปร่ง
ถ้าเป็นจราเข้ธรรมชาติมันจะมีหลายตัว
นะเพราะจราเข้มันออกไข่ทีละเป็นสิบสิบใบนะ
นะตัวขนาดนี้คือแม่ก็ไม่อยู่แล้วหรือเปล่าคะ?
อยู่ มันก็คงหลงไปสิ มันคงหลงจาก

แต่ทีนี้เขาตั้งไว้สองประเด็น
ประเด็นหนึ่งก็คือว่าคนที่ซื้อมาเลี้ยงอาจจะเอามาปล่อย
ก็จะเป็นตัวเล็กแบบนี้ซื้อมาแล้วก็มาปล่อย

ไม่เล็กไปรอให้แบบว่าเลี้ยงให้ดีให้โต
อาจจะอยู่ตามธรรมชาตินี่อาจจะเป็นไปได้

หรือว่า มาเป็นตัวตัวเล็กเนี่ยแล้วเลี้ยงไม่ไหวก็มาปล่อย เขาจะดู

มีมีบางคนเขาก็ซื้อมาเลี้ยงกัน

ห่วงจุ้ยโงเห้งแล้วมั้ง ก็ดีเป็นเผือก

เป็นเผือกดีเพราะว่ามันเป็นฮิมาลายันเลยง่ายดิไม่ต้องฟอกพี่คะพี่เห็น

อีกไม่กี่วันจะถึงวันลุ้นโชคแห่งชาติกันแล้ว

ตอนนี้เพื่อนเริ่มส่งพิกัดสถานที่ขอโชคมาแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นต้นตะเคียนยักษ์ที่อำนาจเจริญ

นี่กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะไปที่ไหนดีจะไปขอที่ไหน

แค่นอนอยู่บ้านแล้วก็ใช้ปลายนิ้ว
เป็นอุปกรณ์ในการลุ้นโชคแค่นั้นเอง
เขามีทองแสนให้ลุ้นกันยาวทุกงวด

ที่ดอกจันกดห้าห้าศูนย์ดอกจันแล้วก็กด
แล้วกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกฟรี
กดได้ทุกวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า ของเดือนนะครับ
กดมากเท่าไหร่คุณยิ่งมีสิทธิ์มากเท่านั้น
ใช่ลุ้นรางวัลทองแสนกันได้ทุกงวดนะฮะ
หลังถ่ายทอดสดการออกสลากรางวัลกินแบ่งรางวัลกินแบ่งเขาเรียกอะไรนะสลากกินแบ่งรัฐบาล
เราก็เรียกชื่อเล่นเขาบ่อยเรียกถูก
คือไม่แน่นะครับคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นก็ได้นะครับ
รีบไปกดกันเลยได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ย้ำอีกครั้งนะฮะกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันห้าสี่เหลี่ยม
โทรออกฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
ลุ้นรางวัลทองแสนก็ได้ทุกงวด กดได้ทุกวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้า ของเดือน จ้ะ
ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะ

มาสัมภาษณ์ไปแล้ว
เลขสองตัวที่หวยออนไลน์อ๋อสองตัวสามตัว
วันนี้คนเถียงกันมากเลยครับว่าตกลงคือพอเราได้เต็มแล้ว
รู้แต่ว่าเงินรางวัลอาจจะไปถึงร้อยล้าน

เขาก็คงจะเอาเงินจากที่คนซื้อนั่นแหละ
ระบบเหมือนเป็นระบบเดียวกับล็อตโต้เมืองนอกป่ะคือพอ

มันใช้เวลานานแต่ถ้าเผื่อไอ้ระบบสองตัวสามตัวเนี่ย

คุณซื้อสองตัวสองตัวเขากำหนดไว้สมมุติห้าสิบบาท

คุณซื้อสิบบาทคุณก็ได้เท่าไหร่อะ
ได้ห้าร้อยอะไรอย่างนี้ แต่รางวัลใหญ่สุด

แต่ถ้าซื้อเต็มที่ก็ได้ไอ้ยอดที่เขาแจ้งนั่นน่ะ

ใช่มันเป็นหวยเหมือนกับเป็นหวยใต้ดินแต่ขึ้นมาอยู่บนดิน

ยังยังกำลังคิดกำลัง
เขากำลัง คุยกันอยู่มั้งเดี๋ยวผิดกฎหมาย

คุณก็ต้องแบบว่าเออฟังเพื่อนร่วมงานนะฮะ

ไม่ได้นะ ไม่ได้เจอกันนานไงไม่เจอกันหลายวัน เอาพัก

ช่วงหน้าช่วงหน้านะครับ

เดี๋ยวจะให้ดูจะได้ดูหุ่นคุณชมพู่ช่วงหน้า

อ้าวต้องบอกว่าครอบครัวของชมพู่อารยา

ที่ผ่านมานะคะก็เรียกว่าปล่อยความ
แซ่บกันเลยที เดียวอ้าวนางก็ไปใส่ชุดว่ายน้ำนะอันนี้ ก็เป็นแบบ ว่าวันพีซแต่เปิดนู่น นี่ไง โอ้โ ห
เปิดนี่เปิดนั่นอ่าเป็นไงล่ะลูกสาวฉันเชงกระเดไหม วันพีซจริง
แต่ว่าร้อยคัลเลอร์ ก็ใส่ชุด อันนี้ก็มีชุดสีดำด้วยนะเห็นแบบว่านอนอาบแดดอยู่
ใส่ชุดอันนี้แล้วมีลูกวิ่ง นี่นี่ นี่เป็นยังไงล่ะ แล้วมีลูกอยู่ด้วยน่ารัก โอ้
อันนี้เผลอตัวแน่ๆไม่ได้โพสต์ จะเหลือเหรอ จะเหลือ ฮะ ยังไงอะ ชุดว่ายน้ำเขาเก็บยังไง ที่มันแบบไฮคัตเว้าสูงอย่างเงี้ย เก็บอะไร

เลยไม่มาอีกแล้วสบายใจ

ก่อนนี้นะแบบเวลาพอจะไปเดินแบบชุดว่ายน้ำนะ

ก็ต้องแบบว่าไปแบบว่าเข้าสถาบันความงามกันสุดฤทธิ์แว็กซ์กันสุดฤทธิ์
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเมื่อไหร่เมื่อนั้นได้เลยเพราะว่าถาวร

เรื่องของเรื่องก็คือว่าเขาก็มีรูปลูกของเขาทั้งสองคน
สายฟ้าพายุอะไรอย่างนี้แหละก็ไปเล่นน้ำอยู่ด้วยนะคะ

อ้วนของฉันนี่แบบว่าพุงแบบห้อยนะ

คือตอนนี้นะมันไม่มีหนังสือจะให้ลงเนอะ

เดี๋ยวคุณแม่เคยได้สูงสุดกี่บาทคะ?

มัยก่อนเหรอเป็นแสนสิจะบ้าเลย

โถไอ้หนุ่ม

ยังยังยัง ยัง มี เออ ก็บอก

ด้วยนี่นะแล้วใส่ชุดว่ายน้ำตัวน้อยนะ

เป็นเขามาเสิร์ฟความฟินให้แฟนๆได้ดูกันตอนนี้เขาทั้งคู่นะอยู่ที่
ฟินแลนด์ยกครอบครัวไปเที่ยวกันทั้งหมดเลยทั้งครอบครัวทั้งสองฝ่ายนะฮะคือ
ครอบครัวยายาอยู่ที่นู่นใช่ไหมเป็นบ้านเกิดของคุณพ่อของยายาเขา
แน่นอนงานนี้แม่แก้วของหนุ่มณเดชน์ก็ไม่พลาดที่นำภาพถ่ายที่น่ารักมาลงใน
โอ้โหชุดโอ้แต่ละภาพแม่แก้วนำมาเนี่ย นี่เป็นแบบเหมือนพื้นเมืองใช่ไหมแบบประเพณี
น่ารักเนอะ นี่ก็น่าจะไปเข้าซาวน่าด้วยนะ โอ้โหสนุกมากเลยซาวน่า ที่นู่นใช่ไหม
แล้วเขามีไอ้ไอ้ไอ้กิ่งนั้นมันจะ หอม เออแล้วก็ไอ้กิ่งไม้เอามาตีนะแล้วพอเข้าซาวน่าเสร็จนะก็ต้องวิ่งลงไปแม่
น้ำไปลงไปในน้ำเย็นๆเลยมีความสุขมาก ที่ยุโรปร้อน นี่มันเข้า ใช่ไง
ร้อนเร็วนะนี่เกาหลีพี่มันมีฮีตเวฟอยู่ทุกปีเลยพี่เดี๋ยวนี้ เกาหลี
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับแสดงความไม่พอใจต่อชายกลุ่มหนึ่ง
ที่ไปทำร้ายร่างกายผู้จัดการนะครับแล้วก็พยายามทำร้ายทีมงานของตนเอง
หลังจากแสดงคอนเสิร์ตที่อำเภอบ้านตะขุนจังหวัดสุราธานี
เมื่อคืนวานนี้นะครับ โดย นักร้องรายนี้เนี่ยนะครับอุ้ย สุราษฎร์
คือเขาเล่าอย่างนี้ฮะบอกชายกลุ่มดังกล่าวนั้นอ้างตัวว่าเป็นผู้จัดงาน
พยายามจะแซงแถวนะฮะเพื่อขอถ่ายรูปกับตน
โดยที่มีคนเนี่ยมาต่อคิวจำนวนมากนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันเกินทนแล้ว
เมื่อคืนตอนถ่ายรูปกับแฟนเพลงหลังคอนเสิร์ตที่อำเภอบ้านตะขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
มีกลุ่มคนที่พยายามอ้างตัวว่าเป็นผู้จัดงานในพื้นที่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงไหม
แต่เห็นใส่เสื้อของสมาคมไปตบหัวผู้จัดการของผมไปหลายที
แล้วก็พยายามจะรุมทำร้ายคนในทีมผมด้วย พวกคุณเป็นคนยังไงกัน
แถวก็ไม่ต่อตัวเป็นนักเลงนะฮะ
คุณเป็นใครถึงไม่ต้องทำตามกฎอะไรทั้งนั้น คนต่อแถวอยู่เป็นร้อยยังไม่เกรงใจเขา
หนุ่มกะลาโพสต์ต่อไปนะครับว่าตนเองนั้นอยากฝากถึงงานอื่นๆในอนาคตด้วยว่า
ผู้ที่อยากถ่ายรูปกับตนต้องเข้าแถวเหมือนกับคนอื่น
แต่ถ้าอดใจรอไม่ได้ตนก็ไม่สบายใจที่จะให้ถ่ายรูปเช่นกัน
นอกจากนี้ยังกล่าวตัดเพาะนะครับว่าตนและทีมงาน
โดนผู้มีอิทธิพลและผู้ไม่หวังดีปองร้ายบ่อยครั้งอย่างเช่น
ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ทำให้รู้สึก
หมดความอดทนกับบรรดาผู้มีอิทธิพลเหลือเกิน
ผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้บอกผ่านไปถึงงานต่อไปที่ผมจะไปเล่น
ถ้าคุณจะมาถ่ายภาพแต่ไม่อยากต่อแถวแบบคนอื่นก็ไม่ต้องมา
ผมไม่ถ่ายด้วย ตั้งแต่โดนเจาะยางที่รังสิตเมื่อวานนี้
จนถึงเมื่อคืนนี้หมดความอดทนกับคนแบบนี้จริงความปลอดภัยอยู่ที่ไหน
นี่ประกาศเลย พูดไม่ออกไม่รู้สิ เราไม่ได้มีคนมาต่อแถวขอลายเซ็นนะนะ
พอเจออย่างนี้นะพวกไอดอลเขาก็จะมีเรื่องแบบนี้กันเนอะ
ที่เราก็ไม่รู้ใครแล้วก็เหมือนคนกรุงเทพเมื่อก่อนหนูอยู่ต่างจังหวัดอย่างนี้
ไปดูใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าก็จะมีแบบลูกคนไปอยู่หลังเวทีได้เบ่งอะไรอย่างนี้
อันตรายจริงนะบางทีเขาก็ดักตีดักต่อยนะคุณแม่
ก่อนถ้ามีถ้ามีถ้ามีแบบสังกัดอะเขาก็จะมีคนดูแลมีบริการมีอะไรไงอันนี้
ถ้าไปเองก็ต้องมีนิดนึงนะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

ขึ้นสิฮะเออคุณน้ำฮะ
สอแววรักล่มนะฮะแบงค์โอซาแวง

คุณน้ำครับคุณถือป้ายคุณต้องยกให้เร็วหน่อยนะฮะ
เวลาเราปิดเบรกจะได้บอกคุณผู้ชมได้
ไม่ใช่คุณมายืนงงนั่งงง
คนไหนที่ทำอะไรผิดยังแฉหมดทุกคนเลยเนาะ
จะได้จำไว้นะฮะ โอ้ตายตายตาย
โอเค มีใครอีกอะเอาซะให้หมดให้รอบวง เดี๋ยวเราได้หลักฐานครบก่อน
ก่อนเดี๋ยวกลับมา ละเรื่องไหมไหนล่ะไหนล่ะแบงค์วง อะไรกัน

แบงค์วงแคส เขาบอกอย่างนี้

งานแต่งเจนนี่ เจนนี่กับมิกกี้

ซึ่งทำเอาคู่หวานของแบงค์ นะครับ วงแคช กับสาวเซ็กซี่โอซาแวงเนี่ยนะฮะคื หน้าตา ดีดี ดูดีนะ
กลบทุกคู่ไปหมดเลย แต่หลังจากนั้นมาครับทั้งคู่ก็มีช็อตสวีทสวีท
ให้คนโสดเนี่ยเบาหวานขึ้นตาแถมฝั่งหนุ่มแบงค์ก็ยังตอบตรงแมน
ว่าตอนนี้เนี่ยสถานะกับโอซาแวงก็คือแฟนนะครับยิ่งไปกว่านั้นก็ยังบอกด้วยฝ่ายหญิงนิสัย
เหมือนคุณแม่ตนที่ตามหามานานแล้วก็มาเติมเต็มสิ่งที่หายไป
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าความหวานเนี่ยนะมันหมดโปรหรือเปล่า
เพราะไม่เห็นทั้งคู่มีรูปสวีทมาหลายเดือน
โดยรูปคู่ที่ทั้งสองคนลงล่าสุดนั้นก็เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา

มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ถามหารูปคู่กันทั้งของฝั่งหนุ่มแบงค์แล้วก็โอซาแวง
พี่ม้าก่อนไหมเอาใครก่อน ได้ค่ะ
ทำไมฮะ เอาเรื่องนาวินต้าไหมอะ เพราะว่าเขาจะย้ายครอบครัวไปอยู่ ได้
นี่แหละค่ะภรรยาของเขานะก็มีลูกด้วยกันเวลาเรียบร้อยเนาะ
ก็ข่าวว่าไปซื้อบ้านเป็นร้อยล้านเลยนะแล้วบ้านไปซื้อ
ที่ไหนรู้เปล่า ฟังแล้วหนาวมาก อยู่หลังแฮร์รอด มันแพงมาก เลยนะต้องที่ไหนคะ ทำไมหนาวอะ อ๋อโอเค
นั้นน่ะไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาไปอยู่กันได้นะ จ๊ะ แถวนั้นเนี่ยนะจริงๆแล้วคนอังกฤษแทบจะไม่ ค่ะ พี่
คนไทย King Power ยังอยู่ลอยนะยังมีบ้านอยู่แล้วเราเคยไป นายเราก็อยู่นะนะ อะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ คนไทยเยอะนะ อืม

ทุกอย่างเ ก๋ มากๆเหมือน บ้านฉันเลยอะ นี่ใช่ ไหม นี่แฟนนา วินต้า
ออกมาแล้วชิดลมกับแอร์แบสซี่ประมาณอย่างนั้น
บ้านผมเหมือนกันผมออกมาก็เจอนี่เลย

ส่วนแพลนที่จะย้ายไปอยู่ลอนดอนเนี่ยนะ
ทั้งคู่เนี่ยก็มีแล้วค่ะ
เขาบอกอย่างนี้ว่าเขาเขาเนี่ยนะจะไปทำธุรกิจเกี่ยวกับคลินิกความงาม
คือคุณภรรยาเขาทำเกี่ยวกับความงามอยู่แล้ว

เพราะว่ามีคนไทยที่ฉันรู้จักเนี่ยเขาไปเปิดเกี่ยวกับคลินิกความงาม
พ่อทำเกี่ยวกับฉีดอะไรนะ

คนส่วนมากเนี่ยเขาจะมาใช้บริการเนี่ย
มันง่ายกว่าการที่จะไปพบแพทย์ฝรั่ง

แล้วก็บ้านเปิดเป็นคลินิกไม่ได้ใช่ไหม

เป็นแอร์เรียสำหรับพักที่พักไม่ได้สำหรับที่ทำมา
เพราะที่อย่างเมืองนอกเขาชัดเจนถูกไหมคะ
ใช่เอางี้นะตรงหลังบ้านนายเธออย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยนะ
มันก็คือแอเรียสำหรับการเป็นอยู่
แต่พอเทิบมาข้างแฮรอทเนี่ย
ทำมาหากินได้นะเป็นร้านรวงเต็มไปหมดเลย
เขาแบ่งโซนนิ่งชัดเจนไม่ไม่ใช่แบบเป็นหมู่บ้านแล้วไปเปิดร้านอะไร
ไม่เอาไม่ได้ มันจอดรถเกะกะไม่ได้
ไม่ใช่คนจอดรถเกะกะไม่ได้ไม่มี
เพราะว่าคนที่พักอยู่ตรงนั้นก็จะได้หนึ่งคัน
แต่ถ้าไม่ไปแจ้งเหมือนนายเธอเขาไม่ไปแจ้ง
ก็ไม่ให้ ก็ไม่ ไม่จอด
ไม่ใช่ก็ไม่แจ้งก็ก็ไม่ไม่มีเธอก็ไม่ต้องมา
มาจอดอะไรอย่างเงี้ย ใครจอดก็ต้องเสียตังค์

ชั่วโมงหนึ่งก็ต้องวิ่งหรือสองชั่วโมงก็ต้องมาวิ่งมาใส่ตังค์
แต่โซนนั้นถ้าแพงค่าจอดรถก็จะแพงตามไปด้วย
ของเราบางทีเป็นทาวน์เฮาส์นะเป็นที่อยู่อาศัย
แต่ว่าไปเปิดร้านคราวนี้ก็แย่งที่จอดรถกันจอดขวาง
ไม่ข้างบ้านเขาจะได้ด่าให้สิเพราะว่าเขาเป็นที่พักอาศัย

ต่างชาติไม่ได้แต่พูดถึงเมืองไทยแบบว่าไม่มีระเบียบ
สบายมากเมืองไทยไม่มีปัญหา
ยังมีเวลาเหลือพอจะเสนอข่าวเป่าไหมคะ
โอ้โหเยอะมากเลยครับอีกเก้านาทีครับ
ไปดูเป่าน้องเป่าชื่อภาษาฝรั่งเขาชื่ออะไรไหมคะ

พ่อแม่ก็คือแม่กุ๊บกิ๊บกับพ่อบี้เนี่ยนะคะ
เที่ยวทะเลหัวหินจัดปาร์ตี้วันเกิดให้ลูกสาว
เป่าใส่ชุดขาวเป็นชุดที่เหมือนเบลล่า
เพราะตอนที่เบลล่าเขาใส่เนี่ยเป่าเข้าไปมุดใจมุดขวา
เบลล่าเนี่ยเอ็นดูก็เลยตัดให้หนึ่งชุดเหมือนกันเป๊ะเลย
นอกจากจะเป็นปีแรกที่เป่าเป่าก้มลงกราบ

ที่น้องเป่าเป่าพูดเนี่ยนะคะก็พูดเสียงเบา
บี้เขาบอกว่าตอนที่ตัดคลิปนี้เสียงเสียงอื่นมันดังมาก

บี้ก็เลยตัดสินใจใส่เพลงแคนนอนซึ่งเป็นเพลงมีความหมายของบี้และกิฟ
ส่วนตัวของเขาเนี่ยนะฮะเขาพูดอย่างนี้เอ่อ
กิ๊บก็ถามว่าเป้ามีอะไรจะบอกพ่อกับแม่ไหมคะ
เป่าก็บอกว่าหนูดีใจที่ได้เกิดเป็นลูกของมีนะคะ
บี้เขาบอกผมซึ้งในใจคิดว่าอ้าวแล้วพ่อล่ะ
แล้วเป่าก็เป่าเป่าก็พูดว่ารักป๊าม้านะคะ
พ่อพูดไม่ออกเลยเพราะรู้สึกเหมือนลูกโตเร็ว

ทุกเวลามีค่าเราควรรักษามันไว้ให้ดี
เพราะเราไม่รู้ว่าจริงพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น
กุ๊บกิ๊บเองก็ซึ้งไม่น้อยแล้วก็เล่าโมเมนต์ที่เป่า
กลับมาดูคลิปของตัวเองแล้วก็ร้องไห้ด้วยทุกครั้ง
ใครบอกว่าเด็กไม่รู้เรื่องเนี่ยกุ๊บกิ๊บบอกว่าหนูเถียงขาดใจ
ใครบอกเด็กไม่รู้เรื่องนะกุ๊บกิ๊บขอเถียงขาดใจเลย
คือวันที่วันนี้ทุกครั้งที่เป่าขอดูคลิป

ทุกครั้งที่พอถึงตอนที่เขากราบเขาจะร้องไห้

เขาร้องไห้เขาบอกเขาซึ้งเขารักแม่รักป๊า
เขาพูดว่าพอเปล่าพูดว่าดีใจที่เกิดเป็นลูก

บางทีก็คืองงว่านี่เป็นคำพูดของเด็กสามขวบเหรอ
ถึงหน้าตาจะดูร้ายอันนี้แม่เขาพูดเองนะคะ
แต่เด็กเข้าใจทุกการกระทำและความรู้สึกนะคะ

เชื่อเชื่อจริงค่ะจริง แต่ว่าเขาไวเนาะ นะเขามีแบบว่าการเรียนรู้ สามขวบเองอะพูดเหมือนเด็กโตเลยเป็นกุ๊บกิ๊บ รู้เรื่องหมดอะกินกันอะไรอย่างเงี้ย มาก
อีกอีกสองคนก็นั่นน่ะ อะไรนะอลินกับอลัน อลินกับอลัน

คลิปทุกคลิปนั้นฉันหลงรักเขามากเลยอะ
ลูกก๊อฟเอามาลงเขาเปิดการแสดงให้เพื่อนแม่เขาดู

นะฮะนี่คือเป็นข่าวของเป่านะครับ
ก็คือยังมีเวลาเหลืออยู่ก็มาพูดถึงเรื่องของคุณนาง

ก็คือก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวออกมานะครับ
ว่าคุณนางนั้น จับได้นะฮะจับได้ว่าสามีตัวเองคือคุณโก้
ไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับลูกบุญธรรมของตนเอง
ก็คือออนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณนางก็หนีออกจากบ้านมา
ทางฝั่งของคุณโก้คุณออนบอกว่าไม่เคยกลับบ้านอีกเลย
นะฮะแต่คุณนางยืนยันว่ากลับบ้าง ไปบ้างไม่ไปบ้างนะฮะ อ้าว
จนกระทั่งหลังเนี่ยนะครับก็เริ่มห่างออกมา
แล้วก็เป็นประเด็นดราม่ากันนะฮะว่าทางคุณโก้เองต้องการสมบัตินู่นนี่นั่น
วันนี้ตอนประมาณเก้าโมงเช้านะครับทางน้องชายของคุณนางสิริพร
ก็ได้รับมอบหมายจากคุณนางสิริพรให้ไปเจรจาตกลงกับทางคุณโก้
ถึงเรื่องราวของสมบัติต่างนานานะครับว่าจะแบ่งกันอย่างไร
ล่าสุดนะฮะก็ ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่า สมบัติทั้งหมดเนี่ยนะครับ
มีบ้านสองหลังมีคลินิกเสริมความงามหนึ่งแห่ง
มีบ้านพร้อมที่ดินจังหวัดอุดรธานีเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ รถยนต์ สอง คันนะครับ
มีพระพิคเนตเลี่ยมทองสร้อยคอทองคำหนักสิบบาทเงินฝากจำนวนหนึ่งนะฮะ
แล้วก็สลากออมสินอีกสองล้านบาทนะครับจากการเจรจาสรุปแบ่งสมบัติ
ฝั่งคุณโก้เองนะครับจะได้รับรถเบนท์หนึ่งคันรถหุ่นใดหนึ่งคัน
มีบ้านหลังเล็กแล้วก็เงินในบัญชี
ส่วนบ้านหลังใหญ่ที่ชื่อเป็นของคุณนางนั้นได้มีการตกลงนะครับ
ว่าจะซื้อกันในราคาสองล้านบาทคือคุณนางจะขายให้กับทางคุณโก้
ตอนแรกคุณนางก็จะเอาสามล้านแต่คุณโก้เองก็ได้มีการเจรจาเหลือสองล้านนะฮะ
ส่วนฝั่งของคุณนางเองก็จะได้เป็นคลินิกเสริมความงามหนึ่งแห่ง
บ้านพร้อมที่ดินนะฮะที่จังหวัดอุดรธานีประมาณ สิบสี่ ไร่
มีสร้อยคอทองคำหนักสิบบาทแล้วก็พระพิคเนตเลี่ยมทองนะฮะ
ซึ่งการเจรจานั้นจบลงด้วยดีก็ไม่ได้มีการติดใจกันแต่อย่างใด

คู่ไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสนะครับ

นี่คุณหนุ่มคุยกับใครนี่คุณหนุ่มคุยมาเลย
ก็จริงผมก็คุยหมดทุกคน ทั้งสอง ทั้งสอง

ก็อันนั้นเป็นเรื่องที่สังคมจะต้องดูกันต่อไป
หรือว่ามันเป็นเรื่องของเขา อันนี้เรื่องแยก ก็คงไม่

ไม่ถึงไม่ถึงผมประเมินดูแล้วไม่ถึง
แล้วคนนั้นหายไปไหนคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนาง

ลูกไม่โนโน่ที่เป็นเล็กอะ

ก็ยังเป็นแบบเขาก็มองเป็นเพื่อนสายบุญกันไปทางฝั่งนั้น
แต่ทางฝั่งของคุณโก้เองตอนนี้ก็ถือว่าแยกย้าย
คุณโก้ก็ได้มีการบอกว่าก็ยังเป็นห่วงคุณนางอยู่
แล้วก็ขอให้คุณนางใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ตอนนี้ก็หมดหน้าที่ของพี่โก้ที่ต้องดูแลคุณนางแล้ว

มีลูกด้วยกัน นะฮะแต่ในในใน
ในเรื่องของในเรื่องของชู้สาว

ก็ต้องไปว่ากันอีกทีมันคือเป็นอีกประเด็นหนึ่งไป

แต่เรื่องของการแบ่งทรัพย์สมบัติแยกกันอยู่
แยกทางกันกับทางคุณโก้ก็เกิดความชัดเจนแล้ว

มีคลินิกหลายแห่งนะ คุณนางเป็นหนึ่ง มีมีก็คุณนางก็คลินิกเสริมความงามหนึ่งแล้วก็อันที่อีกอันนึงอีกหนึ่งแห่งเป็นของคุณโก้ ไม่ใช่เหรอ บ้านสองหลังคลินิก มี รู้สึกแห่งเดียวนะ ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี บ้านสองหลังฮะแต่คลินิก
เสริมความงามมีแค่มีอันเดียว อ่าบ้านมีสองหลังแล้วบ้านมาติดกัน ไม่ได้มีสาขา
มีหลังใหญ่กับหลังเล็กหลังเล็กชื่อคุณโก้หลังใหญ่ชื่อคุณนาง

ก็คือตอนนี้คุณนางตอนแรกจะเอาบ้านหลังใหญ่คืน
แต่คุณโก้บอกว่าอยากให้หลานได้เข้าไปวิ่งเล่นอยากจะเก็บเอาไว้เอง
ก็เลยขอซื้อคุณนางคุณนางจะขายสามล้าน
คุณโก้บอกต่อสองล้านได้ไหมก็ตกลงเนี่ยเดี๋ยวอีกสองสามวัน

คุณนางก็เป็นฝ่ายออกมาจากทั้งหมดนี้เลยนะ

ก็ไม่อยู่บ้านหลังนั้นแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นของคุณโก้ไป

สิบเจ็ดปี สิบเจ็ดถึงสิบเก้าปีประมาณนั้น ประมาณสิบเจ็ดถึงสิบเก้าโอ้โห เอาซะแบบ
ไม่มีใครมีความสุขกับการแยกทางหรอก
ก็จะมีการแถลงข่าว เรื่องแถลงข่าว
ไม่แน่ใจเพราะว่ามันคงต้องดูต่อไปว่าเรื่องมันจบแค่นี้หรือเปล่า
หรือยังมีการต่างคนต่างขุดอะไรกันขึ้นมาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ข่าวก็รออยู่เพราะว่ามันก็มีแต่แค่ว่าการโพสต์ลงเฟซบุ๊คโซเชียล
แล้วก็โทรไปสัมภาษณ์คนรอบตัวอะไรอย่างนี้
เพราะพี่นางเขาเคยว่าจะให้สัมภาษณ์ไงฮะ
ก็บอกว่ามีที่ได้ยินไปน่ะน้อยนะ

แต่ในมุมของผมเองก็ได้รับคลิป
เป็นคำพูดระหว่างเสียงเหมือนคุณนางกับเสียงเหมือนออนที่คุยกัน

คลิปนี้เพิ่งปรากฏคุยกันเนี่ยตามไฟล์ของคลิปเนี่ยประมาณพฤษภาคม

แล้วก็มีเมษายนอะไรอย่างนี้คุยเหมือนไม่ได้มีเรื่องอะไรกันเลย
คือมันคุยดีมากอะ
ไม่เหมือนคนแยกออกไปเป็นห้า
เหมือนคนทะเลาะกันไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับผู้หญิงที่คุยกับผู้หญิงที่แย่งผัวกูไปอะ
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดตามไทม์ไลน์ก็คือออกมาประมาณเก้าเดือนแล้ว
แสดงว่าต้องไม่พอใจกันเก้าเดือนถูกไหมคะ?
ใช่แต่อันนี้เมื่อเดือนพฤษภาเมษาก็ยังคุยดีอยู่
บอกจะมีการโอนเงินไปให้หลานใช้นะ
แล้วก็ให้อยู่ดูดีนะดูบ้านนะ

เออก็คือก็คือคุยดีอะ
นะเอ้าก็ไปตามกันต่อไปแล้วกันเรื่องนี้นะฮะ

พรุ่งนี้คุณพระดำมานะครับไปดูคุณพระดำเขาเมาส์แล้วกัน